คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกมุกดาหาร
ปีนึงแล้วนะคะแล้วเดือนนี้ก็เดือนมิถุนายนแล้ว
คุณผู้ชมก็ถามถึงมาเยอะว่ารอคอยความชัดเจน
ก่อนหน้านี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเดือนมิถุนายนนี่แหละ
จะมีการออกหมายจับคนร้ายที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ก็เลยรอคอยรอลุ้นกันน่ะนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิด
คุณแม่ของน้องชมพู่นะคะวันนี้คุณแม่ก็ได้มีการแบบ
ถือเค้กเป่าเค้กอะไรด้วยคุณแม่บอกว่าตั้งใจจะทำบุญ
แล้วก็รอคอยความชัดเจนทางคดีจากทางตำรวจด้วยค่ะ
นางสาวิตรีวงศรีชาค่ะคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ทำบุญที่วัดถ้ำภูผาแอกนะคะคุณแม่อายุสี่สิบ
อายุสี่สิบปีก็ไปทำบุญในวันเกิด
คุณแม่บอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็ขอพรแค่อยากให้สุขภาพแข็งแรง
ทำบุญกรวดน้ำแล้วก็ไปเก็บท่ากระดูกน้องชมพู่
นำนมเปรี้ยวและขนมที่น้องชมพู่ชอบไปให้ส่วนเรื่องคดีของน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
ก็ลุ้นนะคะก็ลุ้นว่าจะจับคนร้ายได้จริงไหม
ว่าเดือนนี้แหละจะมีคำตอบแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
เดือนนี้แหละจะมีหมายจับออกมาว่าใครทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตแม่ก็รอแม่ก็ลุ้นนะคะ
แม่บอกว่าก็เนี่ยรอตั้งแต่วันนี้เลยหนึ่งมิถุนายนท่านผบตรบอกว่าภายในเดือนมิถุนายนใช่ไหมล่ะ
ก็ลุ้นตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบนี่แหละแม่บอกว่าตอนนี้ก็รอความชัดเจนนะคะ
แต่แม่เองไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรหรอกนะเพราะความกดดันในเวลานี้ก็น่าจะอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า
เพราะว่าตำรวจเป็นคนทำงานคลี่คลายคดี และถ้าวันนั้นเนี่ย จับคนร้ายได้
ถ้าวันนั้นมาถึงจริงแม่อยากถามคนร้ายเลยค่ะว่าทำได้ยังไง
ทำไปเพื่ออะไร ทำไปทำไม แล้วแม่บอกเลยว่าไม่ต้องมาถามเรื่องอโหสิกรรมนะคะ
ไม่อโหสิกรรมให้แน่นอน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร
คนที่จะหวั่นใจหรือไม่หวั่นใจแม่คิดว่าความกดดันตรงนี้น่าจะอยู่ที่ตำรวจมากกว่า
เพราะว่าเขาเป็นคนทำงาน ในส่วนตัวแม่เนี่ยยังเหมือนเดิมไหมคะ
ยังมีความหวังมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะว่าคำตอบภายในเดือนนี้มันจะตรงกับใจเราอะค่ะ
หวังค่ะถ้าทางผู้ใหญ่ออกมาพูดขนาดนี้แม่ก็ต้องหวังอยู่แล้ว
อยากถามว่าทำได้ยังไง ทำเพื่ออะไรทำทำไม
อยากถามอยากได้คำตอบ
ยังเหมือนเดิมไหมคะแม่ว่าไม่ว่าคนร้ายจะเป็นใคร
เป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นคนใกล้ชิดเป็นญาติพี่น้องเนี่ย
ก็ไม่ขออโหสิกรรม เหมือนเดิมค่ะ ใครที่กล้าทำให้คนตาย
คือไม่ควรให้อภัย คือตายโดยเจตนานะ
ก็ช่วงเวลาหนึ่งปีพอดีด้วยนะฮะ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ทนทุกข์มามากนะครับ

คือนายอนามัยวงศรีชาแอบซื้อของขวัญวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ภรรยา ค่ะ
พร้อมกับเค้กวันเกิดด้วยนะฮะให้มาเป่าเทียนวันเกิด
ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้นะครับ นี่บอกว่าครั้งแรกเลยนะฮะ
ที่มีการมอบของขวัญวันเกิดแบบนี้นะครับแต่งงานอยู่กินด้วยกันมาเนี่ย

แม่มีคนมาหา แดง
ครับ เลือกเอง เข้ามาดิ เข้ามาเก็บเสียงดิ ร้องเพลงไหมครับผม ร้องก็ไม่เคยร้องงั้นร้องเลยครับผม ไม่เคยร้องครับ
แฮปปี้เบอร์เดย์ทูยู

หวัง ขอบคุณค่ะ คุณแม่ล่ะอะเป่าเค้ก
ก่อนดีกว่า เดี๋ยวอธิษฐาน
ยังครับ ยังเลยพี่เตี๋ยบอก

ได้นะ ได้ได้ครับได้ได้ อ่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่า ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ พ่อทำเซอร์ไพรส์วันเกิดในปีนี้ให้ ดี

ค่ะพ่อเขินเลยแม่รู้อยู่ด้วยกันมาก็สิบหกปีแล้วนะ
ไม่เคยมีอะไรแบบนี้หรอกค่ะ ของขวัญ ของขวัญวันเกิด อะไรเกี่ยว
เกี่ยวยาให้นำโชค อ๋อ เอาตัวใหญ่เลย อันนี้ตั้งใจซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่เลย ทำไมอะพ่อทำไมถึงเลือกเคียวอะ ใช่ ก็แม่ก็มีหลายอันนะนะ เกี่ยวคนเดียว
แต่แบบนี้ยังไม่มี ใช่ อ๋อแบบนี้ยังไม่มี
นี่เพิ่งครั้งแรกนะในชีวิตนะ ที่ซื้อให้แม่นี่เนี่ย
ที่จัดงานวันเกิดอะไรนะซื้อเค้กให้นะ
แม่มา แม่มาแล้ว

พี่จะกลับรถเร็ว

อะไรอะ

นทำไมมันเล็กจังเอาใส่นิ้วไหนนี่

แล้วก็เคียวเอาไว้ใช้งาน
ทำนาเกี่ยวข้าวนี่นะฮะที่คุณพ่อเขาซื้อให้กับคุณแม่น้องชมพู่
คือมันก็เป็นบรรยากาศของ

ที่มีให้ได้เกิดขึ้นบ้างเหมือนที่แม่น้องชมพู่บอกค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่ความระทมทุกข์ทุกวัน
ในการรอติดตามฟังคดีของลูกสาวคือน้องชมพู่
เสียงตินี่ชัดกว่าใครเพื่อนเลยนะ ใช่ แม่ท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวที่วันนี้ไปบ้านของคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
ก็เลยถามว่าเออถ้าเกิดจะขออะไรได้กับท่านผอบตรเนี่ย
อยากจะขออะไรไหมวันคล้ายวันเกิดเนี่ย
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าก็อยากขอให้พบตรอยู่ในตำแหน่งต่อไปนาน
ส่วนเรื่องคดีแม่ไม่เร่งรัดขออะไรมากกว่านี้ ก็จะรอคอยนั่นแหละ อธิษฐานดังๆก็ดีครับผม แม่วันเกิดปีเนี้ย ถ้าให้ขอพรกับ
ผู้ชายคนนี้ข้อนึงไม่อยากจะขออะไรค่ะ
อยากให้ท่านเป็นผอบตรไปนาน
มีอะไรอยากจะฝากบอกท่านมากกว่านี้ไหมคะแม่
วันนี้ยังค่ะยังก่อนค่ะวันนี้วันเกิด
อยากได้ของขวัญจากใครอีกไหมคะแม่

แต่คิดว่าถ้าเป็นสิ่งที่เราพึงได้มันก็จะได้มาเอง
ซึ่งก็คิดว่าปีนี้น่าจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์นอกจากเค้กก้อนนี้

นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ของน้องชมพู่
ระหว่างรอคอยความชัดเจนทางคดีนะคะ
ทีมข่าวก็ขอไปที่บ้านของลุงพลดูหน่อย
บรรยากาศที่บ้านของนายชัยพลวิพาหรือลุงพลเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวอยู่แต่ในบ้าน
หลังจากกลับมาจากอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ

แต่ก็ยังมีกลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ
ที่อยู่กันตามร้านค้าหน้าบ้านตามที่พักค่ะ
พอเห็นนักข่าวลงพื้นที่เขาก็เริ่มเลย
ก็ทำหน้าที่เหมือนกับยูทูบเบอร์เขาอะนะ
เขาก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายมาสดเหตุการณ์มาดูกัน
ทำงานของนักข่าวลักษณะประมาณนี้

ลุงพลกับป้าแตนขับรถกระบะออกจากบ้าน
ไปสพกกตูมนะคะ

ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมคดีที่ลุงพล

หมินประมาทเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธชินราชนะคะ
ก็ไปกับทนายสมเกียจทนายความส่วนตัว
ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีได้
พอให้ปากคำเสร็จทีมข่าวก็ถามค่ะ
ถามลุงพลว่า ความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่ตามที่ผบตรบอกเนี่ย
ภายในเดือนนี้จะมีความชัดเจนลุงพลคิดเห็นว่ายังไงบ้างอืม
ลุงพลก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไร
ลุงพลก็เหมือนกับส่งเสียงหัวเราะในคอนิดนึงอะค่ะ
ยูทูบเบอร์ก็กันตัวลุงพลออกจากนักข่าว

นี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับ

บอกว่าตำรวจเนี่ยได้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เจนเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ก่อเหตุแล้ว ก็ตรวจมาจากสิ่งของที่พบในจุดที่เจอ
ศพน้องชมพู่โดยเฉพาะเส้นขนสามเส้น วันนี้มันมีข่าวเพิ่มเติมมาอีก
บอกว่าโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ระบุว่าคดีน้องชมพู่จะชัดเจน
ภายในวันที่สิบห้ามิถุนายนโอ้โหระบุอย่างนี้นี่ชัดยิ่งกว่า
พบตรอีกนะ พบตรบอกภายในเดือนมิถุนายน
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกภายในสิบห้ามิถุนายน
นักข่าวก็เลยไปถามครับท่านนี้ฮะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตมตรียิ่งยศเทพจำนง พลตมตรียิ่งยศบอกว่า
ขอยืนยันว่าไม่เคยพูดไม่เคยให้ข้อมูลเรื่องนี้เลยนะฮะ
เกี่ยวกับการกำหนดเวลาว่าชุดสืบสวนสอบสวน
จะแถลงข่าวชี้แจงคดีน้องชมพู่หรือว่าคดีน้องชมพู่
จะชัดเจนภายในวันที่สิบห้ามิถุนายนไม่เคยพูดเลย
เพราะไม่ได้อยู่ในชุดทำงานด้วย ส่วนเรื่องจะแถลงข่าวเมื่อไหร่
คดีจะเป็นวันไหนอะไรยังไงมีเพียงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนเดียวเท่านั้น
ที่จะบอกเรื่องนี้ได้ ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้น
น่าจะเกิดจากสื่อมวลชนบางสำนักโทรมาสอบถามพลโดรียิ่งยศ
เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น
ท่านผบตรเคยพูดไปแล้วว่าภายในเดือนมิถุนาเนี่ยคงจะได้รู้ผลกันว่า คดีนี้สรุปยังไงนะครับแต่ผลเป็นไงผมบอกว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมไม่ได้อยู่ในทีมสืบสวนสอบสวนนะครับ
ก็คุยกับน้องสื่อมวลชนเมื่อเช้านี้ถาม ยืนยันแค่ว่า
วันนี้จะไม่มีเรื่องนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะถามว่ามีเรื่องนี้ในวันนี้นะฮะ
นี่น้องถามว่าจะเมื่อไหร่ก็ผมก็บอกว่าก็คงภายในเดือนนี้ตามที่ท่านผบบอก
คำว่าเร็วนี้ผมก็ตอบไม่ได้ว่ากี่วันอาจจะเป็นเจ็ดวันสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งก็เป็นไปได้
ผมก็พูดแค่นี้เองถ้าผมบังอาจไปพูดอย่างนั้นเนี่ย
แสดงว่าผมไปก้าวไก่เรื่องงานสืบสวนสอบสวนผมไม่ได้เป็นคณะ สืบสวนสอบสวน
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามจะมีการแถลงข่าวนะครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่ามอบหมายให้ผมมาเป็นผู้แทน
หรือจะเป็นการแถลงโดยคณะสืบสวนสอบสวนเอง
อืมทีนี้ค่ะก็มาดูท่าทีของชาวบ้านกกอกกันนิดนึงดีไหมคะ

ตั้งแต่มีกระแสข่าวว่าตำรวจเตรียมออกหมายจับคนร้ายคดีน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
คนในพื้นที่เขาว่ายังไงกันบ้าง
ทีมข่าวไปคุยกับป้าถอนนะคะนางนลินเงินนาม
ซึ่งเป็นคนที่ใกล้ชิดกับครอบครัวของลุงพลป้าแตน
ตั้งแต่เกิดคดีน้องชมพู่อะนะคะป้าถอนบอกว่าก็ลุ้น
ว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะจับคนร้ายได้คดีนี้ก็เป็นปีแล้ว
ยอมรับว่าตั้งแต่เกิดคดีก็กลัวก็กังวล
เวลาออกไปทำมาหากินก็กลัวก็กังวลว่าถ้าคนร้ายเป็นคนในพื้นที่
แล้วยังจับไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดอันตรายกับคนในพื้นที่หรือเปล่านะคะ
ถ้าจับคนร้ายได้จริงถ้ามีโอกาสได้เห็นหน้าคนร้าย
ถอนบอกว่าโอ้โหอยากถามนะ ว่าทำไมเนียนได้ขนาดนี้
ตบตาเก่งทำไมเก่งได้ขนาดนี้แล้วทำไมถึงทำกับเด็กสามขวบได้ขนาดนี้
เด็กเขาไปทำอะไรให้ส่วนตัวก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมากกว่าหนึ่งคน
แล้วก็ยืนยันว่าที่ตัวเองเคยเลี้ยงดูดูแลน้องชมพู่มา
น้องชมพู่ไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้าแน่และไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแน่นอน
คนต่างก็ลุ้นนะว่าเมื่อไหร่จะได้โจรสักทีอะไร แต่แต่ส่วนตัวป้าถอนเนี่ยก็มองว่าน้องชมพู่ขึ้นไปเองได้ไหมบน ไม่ได้ค่ะไม่ได้ แล้วปกติเท่าที่รู้จักน้องชมพู่มาป้า
น้องจะไปกับคนที่แบบแปลกหน้าหรือคนที่ไม่
คือจังว่าจบดรมาหรือเปล่าแบบนี้เนอะ
มันต้องร่วมมือกันแหละมั้งหนูคิดบ้านนะ
ขนาดตำรวจอีกอย่างกันยังบ่ทันมันนะ

วันที่สิบสิบเอ็ดเนอะมันมันหายเนอะถ้าคนเดียวมันต้องเหนื่อยมั่งแหละ
คดีนี้ลุงพลเองก็ไม่ได้มีเรื่องของคดีน้องชมพู่อะไรเลยนะฮะ ค่ะ
จากคดีรุกป่าสร้างพญานาคอะไรพวกนั้นก็ว่ากันไปนะครับ
มีรายงานว่าเบื้องหลังการรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายในคดีฆ่าน้องชมพู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

โดยเฉพาะเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกหั่นออกเป็นหลายเส้น
เส้นผมนี้ตำรวจนำไปตรวจวิเคราะห์ทางเทคโนโลยี

เกี่ยวยงกับบุคคลที่ใกล้ชิดบางคน
พฤติการของคนร้ายจากการรวบรวมหลักฐานเชื่อว่าคนร้าย
นำตัวน้องชมพู่ไปแล้วมีการเอาไปทิ้งเอาไว้ในจุดแรก
เพื่อกลับไปทำธุระเพื่อหาบุคคลอ้างอิง
ก่อนจะพาร่างน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ไว้ในป่าลึกเป็นเหตุให้เด็กขาดน้ำขาดอาหารถึงแก่ความตาย
แล้วกลับมาจัดฉากอำพลางให้เป็นเรื่องฆาตกรรมล่วงละเมิดทางเพศ
ด้วยการถอดเสื้อผ้าและตัดผมเด็ก
หลงประเด็นไปเรื่องศัยศาสตร์มนต์ดำด้วย
ทั้งหมดนำไปสู่การรวบรวมหลักฐาน
ทำให้พนักงานสอบสวนสพกกตูมวันนี้มีมีข่าวออกมาว่า
ไปเสนอสารจังหวัดมุกดาหารเพื่อขอออกหมายจับคนร้ายแล้ว
ก็ต้องรอฟังรอติดตามกันต่อไปนะ